คุณผู้ชมฮะวัยรุ่นตีกันมีให้เห็นตลอดนะฮะแล้ว ก็ไม่เกรงกลัวไม่ระวังให้กับชาวบ้านเลยคุณผู้ชมกลัวกลัวกลัวชาวบ้านจะโดนลูกหลงนะ ฮะ ครับ ค่ะ ใช่แล้วเนี่ย เกิดขึ้นที่ตลาดคลองถมค่ะคุณ ผู้ชมที่บุรีรัมย์แบบด้านหลังของเราที่พาดหัวนั่นแหละเดือดกลางตลาดอาวุธนี่มาหมดเลยนะ ปืนเอ่ยมีดเอ่ยไม้เอ่ยก้อนหินขวด ครับ
ของที่ตลาดก็ต้องหนีเอาตัวรอดกลัวว่าจะโดนลูกหลงนี่เกิดขึ้นตอนเย็นของเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาที่ผ่านมานะคะ
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจชุดสืบ
ที่สพลหารทรายของบุรีรัมย์เขาก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบร้านที่ขายอุปกรณ์ตกปลาละหารทรายฟิชชิ่งค่ะ
ในเขตเทศบาลละหารทรายเนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบดูเจ้าของร้านบอกว่า
วันที่เกิดเหตุนั้นวันนั้นเขามีตลาดนัดคลองถม
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีแค่วันเดียวก็คือมีทุกวันเสาร์

แล้วได้ยินเสียงนะเหมือนคนทะเลาะกัน
ผมเดินไปดูหน้าร้านแล้วเห็นกลุ่มวัยรุ่นมากันเป็นยี่สิบคนเลย
อาวุธเนี่ยครบมือหมดมีดไม้ปืน

มีขวดแก้วมีก้อนหินก็เอามาปลาใส่กันด้วย
แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาถือมีด

ฝั่งอาริก็ตามมาเอาปืนยิงขวดเอาก้อนหินปลาใส่
คนในร้านก็ต้องหลบด้วยเพราะว่ากลัวว่าจะโดนลูกปืน

ทีนี้พอเขาแยกย้ายกันหลบหนีตำรวจมาตรวจสอบ
ถามว่าร้านของคุณวิชิตเนี่ยมีอะไรเสียหายบ้าง
คุณประตูเลื่อน เบี้ยว ครับ
กระจกหน้าร้านแตกคุณดูสภาพเนี่ยแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุไล่ทำร้ายกันเนี่ย
เป็นวัยรุ่นบ้านตะกองกับบ้านชนลประธาน
อยู่ที่ละหารทรายนั่นแหละเป็นคู่อริกันค่ะ
พอมาเจอกันในตลาดก็ยกพวกตีกันไล่ทำร้ายกันแบบนี้

ใช่ค่ะคนละหมู่บ้านแล้วก็เลยมาก่อเหตุ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่าเสียหายต่าง

ใครจะจ่ายค่าเสียหายให้ทีนี้ก็ต้องแจ้งความละค่ะให้ตำรวจตามเนี่ยแก๊งวัยรุ่นพวกนี้ต้องมารับผิดชอบนะคะ แทบจะ แทบจะเกือบทุกนัดนะครับ
เห็นไล่ไล่ตีกันที่อื่นบ้าง แต่นี่อาจจะมาเจอกันพอดี บริเวณหน้าบ้านเรามันก็เลยคงจะเต็มที่ใส่กันเต็มที่ พอเหมือนมาเจอกันก็วิ่งไล่กันเลยครับไอคนที่มาโดนตีทำร้ายที่หน้าบ้านนี่ก็ยังถือมีดด้วย ถือมีดตะขออันหนึ่ง แอืมอืมอืม ครับ ละพวกนั้น
ก็มาลุมตีแต่ตีไม่ได้ก็ เอาหินมาคว่าง
เพราะว่ามันมายืนเบียดแต่มันไม่ได้เป็นคนทำกระจกแตก
แต่ฝ่ายที่มาตีน่ะเป็นคนเป็นคนคว่างก้อนหินเข้ามา

ใส่กันเต็มที่ผม มาซวยเลยพี่ครับ
โดยเฉพาะร้านผมกระจกแตกแบบนี้
ไอ้ที่ใส่กันมา ใส่ร้านผมนะ ค่ะ ใช่ค่ะ

กลุ่มแก๊งเหล่านี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ